ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าสำหรับเหตุการณ์มีคนร้ายบุกเข้าไป
ฆ่าสองสามีภรรยาซึ่งเป็นเศรษฐีและเศรษฐีนีของตลาดโรงเกลือในจังหวัดสะแก้ว
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณสิ้นเดือนที่แล้วขออภัยนะคะ
สิ้นเดือนมกราคม คืนวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา ตอนนี้ตำรวจสามารถจับกุมตัวทีมสังหารได้บางส่วนนะคะ
เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนำตัวหนึ่งในทีมสังหารไปทำแผนค่ะ
นายวิชิตอินแก้วหรือว่าโละผู้ต้องหาในคดีฆ่าปาดคอนางสายันจันทรา
และนายพิพัฒน์ตั้งพงทองหรือว่าเสียกวง
สองสามีพันรยาเศรษฐีตลาดโรงเกลือ
ถูกนำตัวไปทำแผนเมื่อวานนี้นะคะ
หลังจากที่หลบหนีไปกบดานอยู่ที่ฝั่งกัมพูชาหนึ่งเดือนแล้ว
กระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ฝั่งกัมพูชาจับกลุ่มตัวได้ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะร่วมติดตามคดีนี้
ขณะที่ชาวบ้านมารอดูการทำแผนประมาณ สามร้อย คน ครับ
และในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้
ที่บ้านเกิดเหตุในอำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้ว
นายวิชิตก็ได้ไปชี้จุดต่างพร้อมกับสารภาพ
บอกมีผู้ร่วมทีมสังหารหกคน
เป็นคนไทยสามคนกัมพูชาสามคน
เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบชื่อทั้งหมดแล้วนะฮะ

คือนายวิชัยพุ่มเรืองแล้วก็นายนพรุษรุประมาณ
แล้วก็ล่าสุดที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

อกจากนี้นะครับก็ยังมีนายคีชาวกัมพูชา
ทำหน้าที่เป็นมือแทงแล้วก็เชื่อด
นายมับชาวกัมพูชาก็เป็นมือเชื่อด
แล้วก็นายเนียงชาวกัมพูชานะฮะ
ขณะนี้ก็กำลังตามจับกลุ่มตัวอยู่อีกสามคนซึ่งเป็นมือเชื่อดเนี่ยนะครับ
ส่วนเหตุจูงใจนะคะเขาบอกว่าต้องการแค่ทรัพย์สิน
ซึ่งหลังจากก่อเหตุไปได้เงินสดไป หนึ่งหมื่น บาท

พร้อมบอกด้วยว่าเขาได้ไปซื้ออาวุธมีด
ที่ตลาดโรงเกลือมาสองเล่ม
นายคีและนายมับชาวกัมพูชาเป็นคนลงมือแทง
ก็คือแต่ละคนมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ
ด้านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
บอกว่าคดีนี้ผู้ต้องหารับสารภาพว่าเข้าไปลักทรัพย์
มีนายมับชาวกรุงกัมพูชาเป็นคนลงมือเชื่อด
ส่วนจะมีนักการเมืองมายุ่งเกี่ยวอยู่เบื้องหลังคดีนี้หรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะตำรวจบอก
ซึ่งนายวิชิตรับสารภาพบอกทีมสังหารทีมนี้
เคยร่วมกันก่อเหตุลักษัพภายในบ้านพักของนายวิทยาเทียนทอง

ช่วงต้นปีที่ผ่านมาครั้งนั้นได้เงินไปถึง เก้า ล้านบาทค่ะ
ก็ต้องดูว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่า
เพราะว่าเจ๊สายันก็ถือว่าเป็นคนที่เขาเรียกทั้งมีชื่อเสียง